กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุที่เป็นอุทาหรณ์ให้กับเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
รถขับราอย่าประมาทต้องระมัดระวังนะคะ
ภาพเนี่ยยังกับฟาสเก้าที่กำลังผลิตอยู่ตอนนี้
หายไปเลยเนี่ย หายไปเลยแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
แล้วเหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดสี่รายด้วยกันนะ
ภาพอาจจะเร็วไปหน่อยแต่ว่าดิฉันก็พยายามที่จะอธิบาย
แล้วก็เล่าให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพแบบเมื่อสักครู่นะคะ
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีเกิดอุบัติเหตุได้แบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมตอนที่ชนเสร็จแล้วนะชาวบ้านก็วิ่งไปเลยค่ะ
กระจัดกระจายแบบนี้วิ่งไปช่วยเหลือคนที่บาดเจ็บ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายสุรินศรีขอรภูมิในพื้นที่บ้านน้อย
ตำบลเมืองทีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ตกอยู่ข้างทางสภาพคือพังยับเลย
หลังคาก็ยุบลงมาภายในรถตู้พบผู้ได้รับบาดเจ็บสองคน
ตกอยู่ในคูน้ำข้างทางแบบนี้
กู้ภัยก็ต้องช่วยเหลือทั้งสี่คนนะ
นำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์สุรินทร์
ทีนี้ตำรวจสพเมืองทีไปสอบปากคำชาวบ้าน
ที่เขาก็เห็นเหตุการณ์แล้วก็อยู่ในระแวกนั้นเนี่ย
บอกว่าก่อนเกิดเหตุ
คือได้ยินเสียงรถชนกันดังสนั่นมาก
พอหันกลับไปดูอีกทีเอ้าพบรถตู้ค่ะ
เสียหลักหมุนเคว้งอยู่กลางถนน
ก่อนที่หลังคารถตู้มันจะไปฟาดกับเสาไฟอย่างแรง
ส่วนรถเก่งคู่กรณีชะลอก็คือพอไปจังหวะชนแล้วเนี่ย

แล้วหลังจากนั้นก็พุ่งตกลงไปในคูน้ำข้างทาง
ก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่
เพื่อเดินทางมาให้การช่วยเหลือนะคะ
เจ้าหน้าที่เองก็เก็บหลักฐานในจุดเกิดเหตุ
เมื่อคนขับรถแล้วก็ผู้โดยสารทั้งสองคันอาการดีขึ้น
เดี๋ยวก็จะเรียกเรียกมาสอบปากคำ
เพื่อหาสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้ค่ะ
เอาล่ะหลักก็น่าจะมาจากความประมาทนั่นแหละ

ใช่ค่ะต่างคนต่างขับเร็วพอมาปะทะกัน